มีเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือตำรวจนี่แหละค่ะเรียกว่า
ทำหน้าที่เพื่อประชาชนนอกจากดูแลเรื่องการจราจรแล้วนี่คุณผู้ชม
ยังใจดีใจปั้มค่ะควักกระเป๋าส่วนตัวนะคะ
มาเปิดอู่ซ่อมรถขนาดย่อมบริการให้กับประชาชนเรียกว่า
ใครผ่านไปผ่านมาเรื่องยางแบนไม่ต้องห่วงอืม
จังหวัดเชียงใหม่คนนี้แหละค่ะกำลังได้รับเสียงชื่นชมจากประชาชน
ที่รู้จักของชาวบ้านแถวนั้นเป็นอย่างดีแล้ว
เหนือจากการทำหน้าที่ส่วนนี้ยังควักกระเป๋าส่วนตัว
จะซื้ออุปกรณ์ไว้คอยช่วยเหลือประชาชนในยามฉุกเฉินอืม
ในชื่อโครงการว่ายางแบนก็แล่นได้ เออ ชอบชอบชอบ
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมใครมีปัญหาเรื่องของรถรายางแบนล้อแบนนี่
ไปต่อได้เพราะโครงการนี้แหละ เจ้าตัวฝากบอกนะคะว่าจากประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมาก็มักจะมีประชาชนประสบเหตุยางรั่วยางแบนน้ำมันหมดมาขอความช่วยเหลือ
โดยเฉพาะช่วงกลางคืนที่อู่ซ่อมรถมันปิดแล้วไงคุณเอายังไงทีนี้ประชาชนเดือดร้อน
ก็เลยมีแนวคิดช่วยเหลือโดยการใช้เงินส่วนตัวสั่งทำตู้เก็บอุปกรณ์พร้อมจัดซื้อปั๊มลมแม่แรงยกรถประแจไขควงอุปกรณ์สำหรับปะยางรถจักรยานจักรยานยนต์รวมทั้งยางอะไหล่รถยนต์ชนิดต่างๆกว่ายี่สิบเส้น นี่แหละค่ะคุณเอามาจัดเตรียมเก็บไว้ในตู้อุปกรณ์บริเค่ะ วณลานจอดรถของหน่วยบริการตำรวจทางหลวงอำเภอแม่แตง ให้ประชาชนได้ใช้บริ อืม
ขนาดย่อมที่สำคัญฟรีเออนี่เป็นการช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริงนะคะ
แล้วก็เป็นกำลังทรัพย์ส่วนตัวด้วยคุณตำรวจก็บอกด้วยว่าทำด้วยใจคุณผู้ชม
ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนแต่ถ้าหากว่าใครมีจิตศรัทธา
อยากจะสนับสนุนเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยก็ได้ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันนะ
จะเป็นเงินเป็นอุปกรณ์ก็แล้วแต่เอาตามสะดวกนะคะ
แต่ว่านี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทาง
ลดอุบัติเหตุลดปัญหาลดความเดือดร้อนต่างด้วย